คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มาดูกันหน่อยค่ะ
เรื่องที่ไปซื้อหวยใต้ดิน
แล้วบอกว่าถูกเจ้ามือหวยใต้ดินที่เป็นคุณครูเนี่ย

แล้วก็ไปแจ้งความศูนย์ดำรงธรรม

บอกว่าอย่างน้อยได้ตีแผ่พฤติกรรมแบบนี้
แล้วก็เตือนคนที่เล่นหวยใต้ดินคนอื่นด้วย
อย่าไปลงทุนอะไรแบบนี้ที่มันไม่ถูกต้อง
เธอไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจไว้นะครับ
ใช่ค่ะเธอคนนี้ก็คือนางอุไรวันแฮริส

เป็นนักธุรกิจเจ้าของร้านอาหารที่ชนบุรี
ก็เอาหลักฐานนะคะการซื้อหวยใต้ดินเนี่ย
ผ่านทางไลน์เข้าไปร้องศูนย์ดำรงธรรมอำเภอชุมพวง
แล้วก็มีประหลัดอำเภอมีเจ้าหน้าที่ปกครองเนี่ย

ไปซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือเป็นรายใหญ่เลยนะ
เป็นคุณครูอยู่ในอำเภอชุมพวง

คือค้างจ่ายอยู่อีกสามแสนกว่าบาทคุณผู้ชม
แล้วก็เอาหลักฐานไปให้ตำรวจ
เพื่อแจ้งเบาะแสด้วยบอกว่าในพื้นที่เนี่ย

โดยเธอก็ให้ข้อมูลนะคะว่าซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือ
ที่เป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลโนนรังที่อำเภอชุมพวง

เธอเริ่มซื้อตั้งแต่ต้นปีหกหนึ่งค่ะ

เคยถูกรางวัลก็จริงแต่ถูกประมาณนัก สองถึงสาม ครั้ง

แต่ว่างวดเมื่อ สิบหก กรกฎาคมเนี่ย
เธอลงทุนไปซื้อหวยใต้ดิน
กับคุณครูที่เป็นเจ้ามือคนนี้ไป สี่หมื่นแปดพัน บาท

เพราะเธอต้องได้เงินรางวัลรวมแล้วที่ลงไป สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยนะ
เธอจะต้องได้จริงเนี่ยคือหกแสนสี่หมื่น
เจ้ามือจ่ายให้เกือบครึ่งค่ะก็คือสามแสนบาท
แล้วก็บอกว่าที่เหลือเนี่ยอีกสามแสนสี่เนี่ย เจ้ามือไม่ยอมจ่ายให้เธอ
เธอก็ไปทวงถามค่ะไปตามถึงหน้าโรงเรียนเลยไปสี่ซาห้ารอบ
แต่ว่าเจ้ามือที่เป็นคุณครูก็บ่ายเบียงทุกครั้งเลย
บอกแบบนี้บอกว่าก็โอนเงินให้คนอื่นไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็ไปไปเอาเรื่องสิ ท้าทายเลยอะค่ะ ครับ
ทีนี้พอผู้เสียหายเห็นว่าไม่ไหวแล้ว
พฤติกรรมของเจ้ามือหวยใต้ดินคนนี้เนี่ยทำไมมันไม่ซื่อตรงเลย
ก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้จับกลุ่มให้ดำเนินคดีค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้เรื่องนี้ไปสู่กระบวนการ
คือมาเจรจากลายเกลี่ยหรือว่าจะออกมายอมรับผิดก็ได้
รวมถึงเรียกร้องให้หน่วยงานต้นสังกัดไปตรวจสอบพฤติกรรมของคุณครูคนนี้ด้วย
ทีนี้ค่ะก็เลยมีคำถามว่า
เอ๊ะทำไมคุณอุไรวันถึงกล้าที่จะออกมาเปิดเผยข้อมูล
ไม่กลัวเหรอมาบอกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาร้องทั้งศูนย์ดำรงธรรม
ตัวเธอบอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์
ว่าการที่ทุ่มเงินจำนวนมากไปซื้อหวยใต้ดิน
ถ้าเกิดว่าถูกรางวัลมากมันเสี่ยงไงคะ
เสี่ยงที่จะไม่ได้รับเงินรางวัลอันนี้เธอบอกเลย
ดังนั้นเธอก็เลยไม่กลัวเลยออกมาแฉพฤติกรรมแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องไปสอบถามค่ะ
สอบถามไปที่อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมหน่อย
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด
ถามเลยว่าเอ๊ะอาจารย์ปรเมฆคะ
โทษตามกฎหมายของทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายหวยใต้ดินเนี่ยมันเป็นยังไง
อาจารย์ปรเมฆก็บอกว่าทั้งผู้ซื้อผู้ขาย

เอาฝั่งผู้ขายก่อนเอาเจ้ามือก่อน
เจ้ามือมีโทษคือจำคุกตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปจนถึงสามปี
แล้วก็ปรับตั้งแต่ ห้าร้อย จนถึง ห้าพัน บาท
หรือทั้งสองอย่างเลยนะคะทั้งจำทั้งปรับ

ส่วนผู้ซื้อผู้ซื้อที่เป็นลูกค้าก็มีโทษ
คือคุกไม่เกินสามปีแล้วก็ปรับไม่เกินห้าพันบาท

แล้วอย่างกรณีนี้ที่เขาบอกว่าเจ้ามือหวยเป็นครูเป็นข้าราชการใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องมีโทษตามวินัยข้าราชการเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะครับ